แต่อยู่กับตัวเองคนเดียว

เธออยู่กับแฟนปรากฏว่าแฟนเมาทีไรทำร้ายเธอทุกทีเลย

เช้ามาไม่ทนแล้วอุ้มลูกมาเลย

โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับนี่คือคุณแม่

มาจากห้องเช่าเลยนะที่ตำบลหนองเพรางาย

มาเจอตำรวจสพไซน้อยจังหวัดนนทบุรี

กับสามีอยู่กินกันมาสิบสองปีแล้ว

อยู่กับคุณแม่ของเธอที่เชียงราย
ส่วนลูกชายคนเล็กอยู่กับเธอเนี่ย

แฟนเธอเนี่ยทำงานรับจ้างทั่วไป ครับ
ตัวเธอเองก็เลี้ยงลูกอยู่ห้องพักเป็นแม่บ้าน

ทะเลาะกันคุณผู้ชมดูตามตัวสิ
นี่คือร่องรอยที่คุณแม่

แล้วสามียังไล่เธอออกจากห้องพักด้วยนะ
พอตอนเช้าเธอก็เลยไม่ไหวแล้วอุ้มลูกหนีดีกว่าไปตระเวนขายโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เช้าจนเย็นจะเอา

แล้วก็ซื้อตัวรถทัวร์กลับบ้านเกิดเลยที่เชียงราย

ครับ แต่ปรากฏว่า

น่าจะสงสารเธอก็ให้เงินมาสี่สิบบาท

จุดหมายปลายทางคุณผู้ชมฮะ ที่มาโรงพักเนี่ย จะเอามือถือมาขายให้ตำรวจนะ ตำรวจก็ใจดีใจดีให้เงินเป็นค่า
รถกลับบ้านเธอก็ขอบคุณตำรวจท่านนี้มาก หากไม่มีตำรวจท่านเนี้ย เธอกับลูกคงไม่ได้กลับบ้านแล้วล่ะ ต้องมาฟังชื่อตำรวจหน่อยคุณผู้ชมอันนี้ต้องชื่นชม ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเมธนนนาขวัญ

ครับ ตรวจสอบจนแน่ใจว่าเธอไม่มีประวัติอาชญากรรม

แล้วก็เข้าถึงประชาชนนี่มอบเงินให้เลยฮะ
ไปดูตอนที่เนี่ยตอนมอบเงินหน่อยครับ
ถานีขนส่งจะได้กลับเชียงรายตามประสงค์ที่อยากจะกลับไปหาคุณแม่ของเธอนะครับ ครับโอ้โหดอม วันนั้นที่